ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่เกษียณอายุอยู่
แล้วก็ส่งเงินหรือท่านมีเงินเนี่ยก็อาจจะต้องใส่ใจหรือว่าดูแล

เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายชะลาวัยเกษียณท่านนี้

ปรากฏว่าที่บ้านเขาเนี่ยเป็นร้านถ่ายเอกสาร
แล้วก็ตลอดเวลาลูกสาวเพิ่งจะมาพบว่า
พ่อเนี่ยนะคะถูกชายที่อยู่ในระแวกบ้านนี่แหละ
รีดถ่ายเงินทุกวันทุกวันเลยค่ะ

รวมเงินวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อย
รวมกันแล้วก็กว่าสองแสนบาททีเดียวค่ะ
ไม่มีไม่มี
Agora.
นะ ไม่มีไม่มี
ไม่มีตังค์ ขอสักร้อย ที่ทำบุญให้สักร้อย ไม่มีตังค์แล้วให้ไปเยอะแล้วพอแล้ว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

เข้ามาถึงในร้านเนี่ยอยู่ใกล้กันอย่างนี้ค่ะ
แล้วมาทุกวันมาแบบนี้นะคะห้าปี

แต่ว่ารวมแล้วกว่าสองแสนบาท
คือเรื่องนี้ลูกสาวไม่รู้มาตลอดเลยนะ
แต่ว่าเธอผิดสังเกตว่า
ทำไมเงินเก็บในบัญชีพ่อเนี่ยค่อยหายไปหายไป
สุดท้ายตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด

คือลูกสาวลูกสาวคนนี้ไม่ได้อยู่กับพ่อ

พ่ออยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวอีกคนนึง
ที่สติไม่ดีก็เปิดเป็นร้าน

ก็ทำงานแบบง่ายแบบคนแก่อยู่บ้านใช่ไหมคะ

มันเป็นคำตอบเลยว่าทำไมเงินในบัญชีของพ่อ

ผู้ชายวัยกลางคนแถวบ้านนี่แหละ
เข้ามาข่มขู่ขอเงินพ่อเป็นประจำ
แล้วพ่อก็ให้เงินกับผู้ชายคนนี้ไปหลายครั้ง
แต่ทุกครั้งเนี่ยพ่อก็จะจดไว้ในสมุด
เพราะพ่อรู้ว่าเดี๋ยวจะลืม
จำไม่ได้ก็จดไว้ทุกครั้งนะคะ

ตรงนี้ค่ะเป็นหลักฐานเลยว่า

นะฮะแล้วก็บวกบวกบวกกี่ร้อยกี่พันเนี่ย
คุณมีทั้งหลักพันทั้งหลักร้อยทั้งหลักห้าร้อย

ท่านก็จดเอาไว้ท่านก็กลัวจำไม่ได้

เนี่ยค่ะ วันละนิดวันละหน่อย

แล้วช็อตเหล่านี้คือมาประชิดตัวจริงนะ

แล้วคุณพ่ออยู่บ้านคนเดียวเข้ามาแบบนี้ไม่รู้พูดอะไรกับคุณพ่อก็ไม่รู้
คุณพ่อก็ให้ไปมาทุกวันทุกวันค่ะ
แล้วไงรู้ไหมคะพอเขาไปลูกสาวพอเห็นเรื่องนี้
ลูกสาวไม่ยอมเลยไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจทำได้แค่รับลงบันทึกประจำวัน
นี่ค่ะแบบนี้ได้ใบนี้มาใบเดียว
โดยตำรวจให้เหตุผลบอกว่าพ่อในฐานะเจ้าของทรัพย์สินต้องมาแจ้งความเอง

คุณพ่อไม่ไปเพราะว่ากลัว
อ้าวเดี๋ยวเกิดว่าอยู่บ้านแล้วผู้ชายคนนี้มาอีกทำไงใช่ไหมคะ

พอไปปรึกษาตำรวจว่าอย่างนี้ต้องทำยังไง
ตำรวจก็บอกว่าต้องให้เธอไปยื่นขอสารให้พ่อเป็นบุคคลไร้ความสามารถถึงจะดำเนินการแทนพ่อได้
โอ้โหลูกสาวบอกต้องรอไปอีกถึงเมื่อไหร่
ถึงคดีนี้มันถึงจะมีความคืบหน้าแล้วคุณพ่อก็ต้องอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังทำแบบเดิมทุกวันทุกวันนะคะอยู่แถวบ้านด้วย
ก็เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้ค่ะจากกล้องวงจรปิดต้องฟ้องสื่อโซเชียล
ต้องให้โซเชียลช่วยผลักดัน ใช่ฮะ แล้ววันนี้นะคะก็เลยเป็นข่าวแบบนี้
ผู้สื่อข่าวลงไปเลยค่ะทีมข่าวไทยรัฐไปพบกับนายอาชิตะทวีธรรมสิริกร
ซึ่งเป็นลูกเขยของคุณตาท่านนี้นะคะก็บอกว่าเขาไปตรวจสอบเนี่ย
ล่าสุดพบว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาเกือบห้าปีนะคะ
ไม่ใช่สองปีอย่างโซเชียลลง
แล้วทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้มาขอเงิน
พ่อตาก็บันทึกไว้ในสมุดตลอดเลยว่ามาขอไปเท่าไหร่
จากที่ดูยอดเนี่ยมีครั้งละห้าร้อยบ้างพันบ้าง

ทุกวันต่อเนื่องยาวนานมาห้าปี โอ้โห
ทำแบบนี้ห้าปีโอ้โหผู้ชายคนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
วันหนึ่งมาร้อยวันหนึ่งมาห้าร้อยวันหนึ่งมาพัน
หากินกันง่ายมาก หากินกันแบบนี้เลย
วันที่ผ่านมานี่ยังเพิ่งมาเลยนะคะ
แล้วเชื่อว่าเขาบอกขบวนการนี้ไม่ต่ำกว่าสองคน
เท่าที่สังเกตจะมีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค
มาส่งผู้ชายคนนี้เกือบทุกวัน อ้าวอย่างนี้ ครับ

คือคือลูกเองเนี่ยก็ต้องทำงานใช่ไหมคะ
เขาก็พยายามอาจจะช่วยพ่อได้ยังไง

จะได้เข้ามาไม่ได้เพราะอย่างนี้มันเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
พ่อเขาไม่ยอมพ่อเขาไม่ยอมให้ตั้งติดตั้งประตูเหล็กดัด

ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเที่ยงนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิทองทิพย์ค่ะ
ท่านภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
สั่งการให้พนักงานสอบสวนไปพบคุณตาที่บ้านเลยนะคะ
อยู่ที่ชุมชนจำปาขอมนี่ค่ะ

ตอนที่ตำรวจกำลังคุยกับคุณตา
จะเตรียมแบบสอบสอบหาข้อมูลอะไรเนี่ยค่ะ
มา ผู้ชายคนนี้มาแม่มาถูกเวลาจริงๆนะคะมาเลยนะคะ มาเหรอฮะ
มาเพื่อที่จะมาขอเงินคุณตาอีกครั้งหนึ่ง
ก็เจอตำรวจเอ๊ะเห็นตำรวจแล้วยังเดินเข้ามาอีกก็แปลก
ตำรวจคงบอกมาเข้ามาเข้ามาสิ
เห็นตำรวจก็เดินเข้ามาเนี่ยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะสุดท้ายรู้แล้วรู้ชื่อแล้วค่ะ

บังสันอยู่ในชุมชนมุสลิมบ้านป่าขอมห่างจากบ้านคุณตาไม่มากเลย
ซึ่งตอนนี้บังสันถูกเชิญไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชแล้ว

ซึ่งล่าสุดทางภูมิกับบอกว่า
พบว่าผู้ชายคนนี้มีบัตรประจำตัวผู้ป่วย
ที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลสรานรมนะคะ

เนี่ยค่ะ โอ้โหมาพอดี

จูงมือไปเลยค่ะบังสันต้องไปสถานีตำรวจเลย

ได้เงินทุกครั้งนะคะตำรวจเนี่ยเอ่อคืออย่างที่บอกว่า

ว่าเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรารม
มีโรคจิตเวทเป็นโรคประจำตัว
ทางคุณตาก็บอกว่า บังสันเนี่ยไม่ได้ข่มขู่รีดไถ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำได้เพียงแค่เรียกผู้ปกครองของบังสันมาแจ้งพฤติการ
แล้วกำชับให้ควบคุมดูแลให้มากกว่านี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็มีรายงานมาด้วย
ว่าก่อนหน้านี้ผู้ปกครองของบังสันก็เคยเข้ามาขอโทษคุณตาท่านนี้แล้วด้วย

คุณตาก็จะต้องจ่ายเงินแบบนี้ทุกครั้งหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องเงินจะทำยังไงต่อครับคุณตำรวจ
จะต้องเรียกคืนจากบังสันเพื่อไปให้คุณตาหรือเปล่า
อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
นี่หลายคนดูบอกว่าถ้าไม่เป็นข่าวคุณตำรวจจะมาถึงบ้านไหม
ขอบคุณไว้ก่อนแล้วกันที่ตำรวจมาถึงบ้านคุณตา
แล้วก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อย